คุณผู้ชมค่ะยังต้องตามความคืบหน้ากันต่อนะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านของอดีตนครองวงบางแก้วนะคะบ่อนบางแก้วแล้วก็เหตุการณ์นี้แฟนสาวของบ่อนที่ชื่อว่าน้องเบ้นท์เนี่ยเสียชีวิตอยู่ในบ้านที่ชั้น๒หน้าห้องน้ำเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่๑๖ธันวาคม๓ทุ่มกว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตเน
ในบ้านทางครอบครัวของน้องเบ้นเชื่อว่าอาจจะเป็นการฆาตกรรมอันนี้คือคุณพ่อของน้องเบ้นผู้เสียชีวิตคุณพ่อก็ร้องไห้แทบขาดใจทีเนี้ยทางตำรวจก็บอกว่าตอนนี้ส่งชุดสืบสวนส่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่นะคะเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม เหตุการณ์ไฟไหม้บ้านของบอลบางแก้วก็คือนายพงเพชรสินสุวรรณนะคะ ก็คือหมู่บ้านแถว
แถวลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี น้องเบนผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวสุภานีสินอนันตระกูลอายุแค่ยี่สิบเจ็ดเองอะค่ะ ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับพนักงานดับเพลิงคนที่เข้าไปดับเพลิงแล้วก็ไปช่วยนำร่างของน้องเบน ครับ อืม
ออกมาจากบ้านเขาให้ข้อมูลที่น่าสนใจมากคุณผู้ชม
นายสมพงษ์ภูลสายพนักงานดับเพลิงเทศบาลเมืองลาดสวายจังหวัดปทุมธานี
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้สามทุ่มสี่สิบนาที
วันที่สิบหกธันวาคมเขาก็รีบไปที่เกิดเหตุ
ใช้เวลาเดินทางจากสถานีดับเพลิงไปยังที่เกิดเหตุแค่สี่นาทีค่ะ

พอไปถึงเนี่ยตำรวจแจ้งว่ามีคนติดค้างอยู่ชั้นสองที่ห้องน้ำคนนึง
ดับเพลิงเขาก็ใส่ชุดป้องกันเลยนำอุปกรณ์ขึ้นไปเพื่อช่วยเหลือ
พิกัดที่ได้รับแจ้งก็คือขึ้นบันไดไปไปทางซ้ายและเลี้ยวซ้ายไปที่ห้องน้ำ
ก็อยู่ไม่ห่างจากบันไดที่จะลงมาข้างล่างได้นะคะ
พอไปถึงพบน้องเบ้นนางสาวสุภานีในสภาพเปลือยกายหมดสติอยู่ใต้ฝักบัวอาบน้ำ
มีกระเบื้องผนังขนาดประมาณหกสิบเซนติเมตร ทับอยู่ที่ตัวของน้องเบ้น
ก็เลยทำให้เกิดบาดแผลฟกช้ำตามตัวใกล้ใกล้กันเจอโทรศัพท์มือถือ
เปิดไฟฉายอยู่ด้วยนะคะตกอยู่ ยืนยันว่าตอนนั้นน้องเบ้นเสียชีวิตแล้ว
สภาพศพเริ่มบวมเพราะว่าความร้อนที่อัดเข้าไป
ก็เลยเคลื่อนย้ายร่างของน้องเบ้นออกจากจุดตรงนั้น
นายสมพงษ์ให้ข้อมูลนะคะว่าทันทีที่ไปถึงจุดเกิดเหตุ
พบว่าไฟส่องสว่างในบ้านยังใช้กันได้นะคะ
ก็ให้เจ้าหน้าที่ตัดกระแสไฟเพื่อไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ข้างใน
ตอนที่เข้าไปช่วยก็ไม่ต้องฝ่ากองเพลิงอะไร
บริเวณบันไดเพื่อขึ้นไปชั้นสองนะคะ
ตรงนั้นไม่มีไฟนะคะผ่านแค่กลุ่มควัน
ก็เลยสงสัยว่าถ้าน้องเบ้นมีสติน่าจะสามารถหนีเอาตัวรอดมาได้
พอเกิดไฟไหม้ปุ๊บเห็นควันปุ๊บรู้สึกว่าไฟไหม้เนี่ยน่าจะวิ่งหนีเอาตัวรอดมาได้อะค่ะ
เพราะว่ากลุ่มควันเนี่ยนะจะไม่สามารถทำให้คนหมดสติได้
ภายในสี่ถึงห้านาทีหรอกอืมดับเพลิงเขาบอกแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าสี่นาทีไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วอะไปถึงก็เสียชีวิตแล้วอะ
เขาก็เลยสงสัยว่ามันจะสำลักควันไฟจนเสียชีวิต
ภายในช่วงเวลาสั้นๆแค่ สี่ห้า นาทีเองเหรอ อืม รับแจ้งเหตุสามทุ่มสี่สิบจากสภ.คูคต ก็ใช้เวลาเดินทางออกจากศูนย์ไปที่เกิดเหตุประมาณสี่นาที ถึงที่เกิดเหตุก็ ไปเจอกลุ่มเพลิงครับกลุ่มเพลิงลุกไหม้แบบ จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็เขาทำการระงับเหตุแล้วก็รับแจ้งจาก
หนึ่งว่ามีคนติดอยู่ในอาคาร ก็ทำการขึ้นคน
อาคารก็ไปเจอน้องผู้หญิงที่นอนอยู่ในห้องห้องน้ำ
ถ้าผิดปกติก็จะมีแค่โทรศัพท์มือถือครับที่อยู่กับน้องผู้หญิง
แล้วก็เป็นพวกเศษประหลักหักพังที่ร่วงทับตัวน้องนิดหน่อย
ถามว่ามีรอยไฟไหม้ไหมก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับไฟไหม้นะ
เอาแบบว่าผิวหนังอาจจะตึงหน่อยนึงเพราะความร้อนอย่างนี้ครับ
ยังไม่ถึงกับไฟไหม้เพราะว่าน้องอยู่ก่อนถึงที่เกิดเหตุเพลิงไหม้

คนเราถ้าหนีตายเข้าไปในห้องน้ำอย่างแรกก็คือต้องเปิดน้ำใส่ตัวเอง
คงไม่มีใครปิดน้ำ
ก๊อกน้ำคือไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดครับ
ถ้าน้องออกจากห้องที่เกิดเพลิงมาจากจุดที่ผมขึ้นไป
จะไม่เจอเพลิงแล้วเพราะว่าน้องออกมาพ้นจากห้องเพลิงก็คือห้องน้ำ
แล้วก็มาบันไดทางหนีที่จะลงไปข้างล่าง
ที่ผมถามคนนี้นั่นคือบอกว่าห้องนั้นเป็นห้องของน้องน้องตายน้องเสียชีวิต
คิดว่าไฟไหม้ระดับยี่สิบนาทีน้องจะไม่รู้สึกเลยเหรอ
ถึงน้องนอนหลับถ้าไฟไหม้มีอย่างเดียวถ้าไม่นี่คือตายอยู่ในนั้นเลย

แล้วระหว่างทางก็คือน่าจะหนีได้ด้วยถูกไหมคะพี่ ใช่
ผมคิดว่านะแต่ก็พูดยากอีกว่าผู้หญิงอะ
ติเขาอาจจะเตลิดไปแล้วไง
สิ่งที่พนักงานดับเพลิงคนแรกที่ไปถึงน้องเบนส์เนี่ย
อันนี้น่าคิดมาก ใช่ค่ะ
บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยถ้าจากคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในบ้านนะ
บ้านเขาเนื้อที่ ร้อยยี่สิบตารางวาได้ แบ่งเป็นสองชั้นได้นะ
อยู่กันหกถึงแปดคน ใช่ค่ะ
ข้างล่างเนี่ยอยู่หกข้างบนเนี่ยอยู่แค่บอลกับเบนส์
นี่ฟังจากที่ญาติญาตินะข้างล่างมีพ่อที่ป่วยเป็นอำมพลึก
วันเกิดเหตุมีบอลบางแก้วอายุสามสิบสี่ปีอยู่กับเบ้นแฟนสาวอายุยี่สิบเจ็ดปี
แต่ช่วงไฟไหม้เนี่ย บอลบอกว่าบอลพยายามเข้าไปช่วยแล้ว
จะเช่าถึงสามครั้งอันนี้รายงานข่าวที่ว่าบอลบอกกับตำรวจตอนครั้งแรกนะ
เข้าไปถึงสามครั้งเข้าไม่ไหวก็เลยต้องออกมา
ส่วนน้องสาวที่อยู่ข้างล่างบอกว่าได้ยินเสียงเบ้นร้องขอความช่วยเหลือ

แต่ดับเพลิงบอกว่าตรงบันไดเนี่ยไม่ได้มีไฟไหม้นะคะบันไดที่จะขึ้นไปชั้นสองอะ
แต่รายงานข่าววันแรกสุดเลยนะที่เกิดเหตุนี้นะ
วันที่พ่อของเบนส์เขาตั้งข้อสงสัยว่าลูกสาวถูกฆาตกรรมหรือเปล่าเนี่ย
คนในบ้านเนี่ยบอกว่าเบ้นเนี่ยเพิ่งมาอยู่กับบอล ได้ไม่กี่วัน
พอเกิดเหตุเพลิงไหม้ อาจจะเกิดสติตั้งสติไม่ได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แล้วไม่รู้ว่าแผนผังของบ้านเนี่ยตรงไหนมันคืออะไรยังไง

แต่พนักงานดับเพลิงบอกว่าจากสภาพของบ้านเนี่ยมันมีแค่ห้องนอนของเบนท์
แล้วก็มาห้องน้ำ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ใกล้บันไดด้วยค่ะ
ซึ่งน้องสาวบอลบอกว่าห้องน้ำนี่ก็ไม่มีผนัง ไม่ได้ไม่ได้มีประตูปิดกั้นอะไร
ซึ่งตรงนี้ พนักงานดับเพลิงบอกว่า ถ้าคนจะหนีไฟเข้าไปในห้องน้ำ
อย่างน้อยถ้าเอาแบบคิดแบบง่ายเร็วสุดคือต้องเปิดเปิดน้ำ
ใช่ตัวเองจะได้ไม่โดนไฟไหม้ต้องเปิดน้ำเอาไว้แต่นี่น้ำก็ไม่ได้เปิดค่ะ
แล้วที่บ้านของบอลบอกว่ามีปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้า
เนื่องจากน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่ยังไม่ได้ซ่อมไม่ได้แก้กัน
แต่ดับเพลิงบอกว่าไปถึงไฟยังติดอยู่นะคะต้องไปบอกให้ดับไฟให้ปิดกระแสไฟอะ
แต่มันก็เป็นไปได้หมดอย่างที่พนักงานดับเพลิงบอกว่าน้องเป็นผู้หญิง
น้องอาจจะตะเลิศสติแตกอะไรไปแล้วก็ได้จนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ได้
พ่อของเบนส์บอกว่าเบื้องต้นสภาพร่างกายของลูกสาวเขา
มันไม่ได้มีแค่เรื่องของการ สำลักควันสำลักไฟแต่มีร่องรอยบอบช้ำเหมือนถูกทำร้าย
มีบาดแผลฟกช้ำถลอกประมาณ เจ็ดถึงแปด จุดเลยอะค่ะผลชันสูตรนะเบื้องต้นนะคะ
แต่พนักงานดับเพลิงบอกว่าตอนเขาไปเจอเนี่ย
น้องหมดสติอยู่ใต้ฝักบัวอาบน้ำมีกระเบื้องผนังขนาดประมาณประมาณหกสิบเซนติเมตร
หล่นทับที่ลำตัวอยู่มีบาดแผลฟกช้ำ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ค่ะ
อันนี้ก็ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดนะนะ ใช่ทางพ่อของน้องเบ้นก็ติดใจเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือน้องเบ้นออกมาจากบ้านด้วยไง
ว่าทำไมไม่มีใครช่วยออกมาเลย อืมบอลก็ให้การบอกว่าบอลอยู่ข้างล่าง ใช่
ก็เอาถังดับเพลิงจะขึ้นไปช่วยที่ชั้นสอง แต่ขึ้นไปไม่ได้ไฟไหม้รุนแรงมากที่ชั้นสองดับไฟไม่ได้เลยที่ชั้นสองอืม
เนี่ยเห็นไหมแต่พนักงานดับเพลิงบอกว่าผมก็ขึ้นไปนี่ก็ไม่ได้ บันไดก็ไม่ได้ไหม้
ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรในการขึ้นไป นะ ที่เหลือก็รอผลชนะสูตรอย่างละเอียด ค่ะ
แล้วก็การสืบสวนของตำรวจกันแล้วกันนะครับความคืบหน้าทางคดีพันธุ์ตำรวจเอก
วรพันธ์พิสุทธานนท์ หัวหน้าพนักงานสอบสวนสพคูคตจังหวัดปทุมธานีบอกว่า
วันนี้ยังไม่ได้เรียกใครมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าหลังจากนี้
เรียกนายพงเพชรหรือว่านายบอลแฟนนุ่มของเบนส์ผู้ตายมาสอบสวนเพิ่มเติม
ในประเด็นที่ยังมีข้อสงสัยอยู่เกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิต
เพราะในคืนวันเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสอบปากคำ
ในบอล ในรายละเอียดเกี่ยวกับพฤติกรรมหลักธรรมดาเท่านั้น
แต่ทีนี้พอมันมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ต้องเรียกมาสอบอย่างลงลึกในรายละเอียด
รวมทั้งพยานที่เกี่ยวข้องคนอื่นด้วย ต้องเรียกมาสอบเหมือนกัน
ขณะเดียวกันวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนและตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ไปที่บ้านที่เกิดเพลิงไหม้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมบริเวณรอบบ้าน
ไปตรวจค้นรถยนต์ของบอลด้วยเพื่อหาหลักฐาน
เพื่อจะมีการเชื่อมโยงถึงสาเหตุการตาย
คาดว่าต้องรอผลพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่ประมาณ สามถึงห้า วัน
และยังต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
ผลการชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดของน้องเบนส์
เพื่อนำมาวิเคราะห์ร่วมกับพยานหลักฐานแวดล้อมอื่นด้วย
กรณีที่ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าต้องการเจอหน้านายพงเพชรหรือนายบอล
เพราะว่าติดใจสงสัยอยากจะถามหลายอย่าง
ตำรวจบอกว่าก็พร้อมประสานงานให้นะทั้งสองฝ่ายจะได้คุยกัน

ก็บอกว่าตอนนี้ทางครอบครัวกับตัวในบอลยังไม่ได้รับการประสานจากพนักงานสอบสวน
ซึ่งทางครอบครัวได้มีการพูดคุยเพื่อให้กำลังใจกันอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรเพราะว่าสภาพจิตใจยังไม่พร้อม
คือเราไม่ได้จะชี้นำนะคะว่าเป็นฆาตกรรมหรือไม่
แต่เรานำข้อมูลจากหลายฝ่ายที่เขาออกมาให้ข้อมูลว่า

มันมีอะไรเกิดขึ้นตรงไหนยังไงบ้าง
แต่น้องสาวของบอลก็บอกนี่บอกว่าทางครอบครัวเขา
โอ้โหไม่โหดร้ายขนาดนั้นหรอกแล้วจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
เพราะว่าที่บ้านก็มีคนอยู่ทั้งนั้นพ่อก็เป็นอมพลึก
จะถึงขั้นลงทุนเผาบ้านตัวเอง เพื่อจะฆาตกรรมอำพรางน้องเบนซ์ ค่ะ
แบบนี้มันไม่ใช่ทุกคนก็พยายามช่วยเต็มที่แล้ว
แต่ว่าช่วยกันไม่ได้ช่วยกันไม่ทันจริงจริงเอาเราพยายามที่จะตามหาบอลนะครับ
พงเพชรสินสุวรรณหรือว่าบอลแห่งวงบางแก้ว
ถ้าย้อนไปสักประมาณสิบกว่าปีก่อนเนี่ย
บอลเคยออกเทปคู่กับ ผู้ที่เป็นฝาแฝดคู่กัน
ก็คือบาสที่เป็นพี่ชายนะฮะบอลกับบาสบางแก้วนะ
เพลงเขาก็ดังอยู่หลายเพลง ตอนนั้นยังหนุ่มๆหน้าละอ่อนอยู่เลยนะ
ตอนนี้อายุประมาณสามสิบสี่ปีแล้ว
ก็ทางตำรวจยังไม่ได้เรียกบอลมาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ความจริงวันนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าเรียกมาที่สพคูคศนะ

อาจจะต้องออกเป็นหมายเรียกหรือยังไงก็ว่ากันไป
แต่ว่าโทรศัพท์มือถือติดต่อไม่ได้
ทางต้นสังกัดเขาก็บอกว่าไม่ได้ติดต่อกับบาสบอลบางแก้วมาสักพักแล้ว
แต่ก็มีแหล่งข่าวนะฮะที่เขารู้จักสนิทสนมกับบอลบางแก้ว
บอกว่าจริงแล้วบอลเนี่ยเป็นคนน่ารัก
แต่ก็ยอมรับว่ามีช่วงของอารมณ์ร้อนบ้าง
แล้วก็ด้วยความที่เป็นนักร้องหน้าตาดี
เดินทางไปโชว์ตัวต่างประเทศบ่อย
ก็จะมีสาวมีผู้หญิงมาติดพันผัวพันบ้าง
ส่วนกับเบ้นแฟนสาวก็เห็นว่ารักกันดีกับบอลนะ
เรื่องการทำร้ายร่างกายกันอันนี้ไม่รู้เลย
หลังจากตกเป็นข่าวก็มีแค่การส่งข้อความไปให้กำลังใจบอล
ยังไม่ได้ถามถ่ายอะไรกันมากเข้าใจว่าคงอยู่ในภาวะของความเสียใจความเครียดกันอยู่
ส่วนการไปตรวจสอบข้อมูลของวงบางแก้วนะฮะที่เป็นนักร้องฝาแฝด
คนพี่ก็คือพงพงพฤษสินสุวรรณหรือว่าบาสคนน้องก็คือบอลพงเพชรสินสุวรรณ
อายุสามสิบสี่ปี ไม่ได้มีซิงเกิ้ลเพลงใหม่อะไรมาเลยนะฮะ
ตั้งแต่ไม่ได้ทำเพลงออกเทปกับเมกาเฮดแล้วเนี่ยแต่มีงานโชว์ตัวบ่อย ทั้งในประเทศต่างประเทศ
ใน เพจเฟซบุ๊คของเขาก็มีการโพสต์ภาพไว้หลายอย่าง เรื่องของรถหรูหลายคัน
การโดยสารเครื่องบินที่บอกว่าเป็นเครื่องบินส่วนตัวเข้าของเครื่องใช้บ้านหลังใหญ่อะไรพวกนี้นะฮะ
แต่ยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรมากกว่านี้หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านขึ้น